เขากลับมาแล้วพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดค่ะ
และไม่ได้มาพร้อมกับแค่ซิงเกิ้ลใหม่นะคะ
เพราะว่ามาพร้อมกับบ้านหลังใหม่อีกด้วย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบพร้อมกันว่า
อะไรถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หนุ่มเชนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงค่ะ เธอก็เคยบอกชอบกัน
มีเหตุผล เพราะฉันไม่เหมือนใคร เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะในเรื่องการร้องเพลง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ทำในทุกอย่างที่เราอยากทำแล้ว
เราทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยทั่วประเทศหกรอบ
แล้วก็ไปจนรู้หมดแล้วว่าจังหวัดนี้ร้านอาหารอะไร
อร่อยโรงเรียนนี้มีชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอเราได้ทบทวนตัวเองในช่วง สาม ปีที่เราไปทำธุรกิจเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเรายังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ
โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว
อัลบั้มที่แบบว่าอยากจะมีอัลบั้มอันนี้มันเพิ่งสองเพลงนะ
แต่ระยะยาวก็คือมันจะครบหกเพลงแล้วเราก็จะแบบว่า
เราอยากเขียนคำขอบคุณปกอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มเราเองสักครั้งในชีวิตเลย
คือเมื่อก่อนจะเขียนเป็นวงไงเราก็ยังไม่มี
เราก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากกลับมา
ก็คือเมื่อก่อน สิบ ปีเราอยู่กับที่ค่ายเก่าเนี่ย
เราก็จะมีจังหวะชีวิตที่ มีคนดูแลมีอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้พอเราย้ายค่ายปุ๊บเนี่ยก็ต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับ

คือเหมือนมีความแบบ
ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนมีเป็นฝรั่งอยู่ในตัวยังไงไม่รู้
ก็เลยรู้สึกว่าเราแฮปปี้กับที่นี่ดีครับ
รู้เพราะอะไร เราส่วนร่วมค่อนข้างเยอะครับ
เพราะว่ารอบนี้ทำงานเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ

แล้วก็มีลิสต์เพลงมาให้เลือกว่าเราอยากได้เพลงไหน

เพลงลืมไปหรือเปล่าเนี่ยลอยมาเป็นเพลงแรกเลย

ส่วนใหญ่เราเห็นชื่อเพลงปุ๊บเราจะนึกท่อนฮุก
พอแบบเธอลืมไปหรือเปล่ารักฉันเพราะอะไร
มันเห็นฟิลว่าเราเนี่ยยืนอยู่บนเวที
แล้วก็มีแฟนคลับที่หามาตลอดชีวิตเนี่ยสิบปีเนี่ย
เราตั้งคำถามนี้กับเขาอะไรอย่างนี้

ครับ ตรงไหน อยากให้เธอทบทวน
วันนี้ฉันควรเปลี่ยน
เพราะอะไร เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน
ยนหรือเพราะว่าใจเธอไม่เหมือนเดิม

เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ใน Instagram อะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขายังดูเราอยู่นะ
คือบางทีบางรูปที่เราใช้ชีวิตเขาไม่ได้มาเม้นต์เลย

มีคนที่แบบว่าไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วไม่ได้เจอกันนาน

ก็รู้สึกว่าได้กลับมาในช่วงที่เรารัก

เราก็เลยรู้สึกว่าพอเรามาทำธุรกิจสามปี
จะมีหลาย ๆ คืนที่แบบเปิดดูรูปเก่าๆดูอะไร
คือมันก็เป็นจังหวะชีวิตที่เราเคยชินมาตลอด

สำหรับชีวิตนะฮะตั้งแต่เป็นนักร้องสิบปี
นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เราได้เจอกันทั่วประเทศนะครับ
วันนี้เราก็กลับมาสร้างความสุขให้ทุกคนอีกครั้งนะครับ
ไม่ว่าจะอยากเจอหรือไม่อยากเจอนะฮะ

ก็มีหน้าที่เป็นคนสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนต่อไปครับผม
กันได้นะคะสำหรับผลงานซิงเกิลใหม่
เรียกได้ว่าไม่ได้ใหม่ล่าสุดแล้วกัน
ใช่นะคะเอามาโคเวอร์ใหม่แต่ว่าเสียงเขาเพราะจริง

เป็นการหวนมาจับไมค์ในรอบสิบปีที่สำคัญก่อนหน้านี้
เขาก็ทำธุรกงธุรกิจนี่ยังหาเวลามาร้องเพลงอยู่นะ
ต้องก็เป็นงานที่รักก็ไม่ทอดทิ้งนะจ๊ะใช่แล้ว